แล้วก็กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์พากันกลับบ้าน
ปรากฏว่าสามคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยซ้อนสามมานะครับ
คนหลังเนี่ยโดนกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งฮะ
ทั้งยิงและปาระเบิดปิงปอง
บิดหนีตายข้ามจังหวัดนะฮะ
โอ้โห ตอนนี้คนเจ็บคือต้องอยู่บนรถฉุกเฉินเลยครับ
บริเวณขาของเขาเนี่ยเป็นแผลเลือดอาบ

แข้งขวาคนนี้หนึ่งคน แล้วบนเตียงนั้นอีก

นอกจากท่วมบริเวณหน้าขาหน้าแข้งเขาแล้วนะฮะ
มอเตอร์ไซค์ที่เขานั่งซ้อนกันมานั่นก็เลือดท่วมเหมือนกันคุณมิ้นคุณผู้ชม อุ้ย
และอย่างที่ผมบอกว่าคือบิดรถหนีตายข้ามจังหวัดครับ
กลางดึกที่ผ่านมาครับตำรวจวังน้อยที่อยุธยา
แล้วก็ทีมกู้ชีพแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย
รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงก็เลยรีบไปช่วยเหลือครับ
คนเจ็บมีสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่
คนแรกอายุสิบห้าอีกคนอายุสิบแปดครับนี่นะฮะ
ถูกยิงที่ช่วงขากระสุนฝังในครับในการตรวจสอบเบื้องต้น
ก็ช่วยกันห้ามเลือดแล้วก็ส่งตัวไปรักษาต่อ
ถามเพื่อนคนเจ็บเพื่อนบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มากันห้าคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมาสองคันครับ
คันหนึ่งซ้อนสามอีกคันซ้อนสองนี่นะฮะ
หลังจากเตะบอลเสร็จแล้วในพื้นที่คลองหลวงปฐุมธานีนะ
เขาไปเตะบอลกันที่คลองหลวงนะครับ แล้ววิ่งเส้นแถววัดพระธรรมกาย ค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตามทางแล้วไปเจอกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
เห็นว่าใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับแล้วปิดบังใบหน้า
แต่เสียงตะโกนออกมาถามว่าเอาไหมยังงงอยู่เฮ้ยเอาอะไร เอาอะไรอะ
ยังไม่ทันได้ตอบครับวัยรุ่นกลุ่มนั้นใช้ปืนยิงใส่สามนัด
แล้วเครื่องระเบิดปิงปองใส่ซ้ำ
ยังไม่ทันบอกเลยว่าเอาไม่เอาให้แล้วเหรอ
คือจัดมาให้เลยครับแล้วมันโดนเข้าไปบริเวณขาด้านขวาฮะ
มีคนเจ็บสองคน ซ้อนอยู่สองคนท้ายส่วนคนขี่นั่นคือไม่เป็นอะไรเลย
และนี่ที่ผมบอก คุณผู้ชมคุณมิ้น ตำแหน่งที่คนนั่งซ้อนท้าย
เลือดอาบตรงนั้นเลย โอ้ยตายแล้ว บอกว่าคือน่าจะรุนแรงมากนะครับ
แล้วบิดหนีตายข้ามจังหวัดคือเตะบอลที่คลองหลวงปฐุมใช่ไหม
แล้วหนีตายไปขอความช่วยเหลือที่วังน้อยอยุธยา สิบกว่ากิโลครับ โอ้โห
ทั้งหมดยืนยันว่าผมไปเตะบอลกันเฉยไม่ได้มีเรื่องกับใครในสนามด้วยนะ
กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วเชียวก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าพวกผมเป็นกลุ่มคู่อริหรือเปล่า
เข้าใจผิดหรือเปล่าก็เลยตามมาหาเรื่องครับ
น้องผมต่อผมมาคันหนึ่งกำลังมุดใต้ สะพานอยู่อยู่ใต้สะพานแล้วแล้ว อีกคันหนึ่งเขาก็มาคันคันที่ก่อเหตุอะ มาปะมาประกบหลังแล้วก็ถามว่าเอาเปล่าเล่นเปล่า ผม ก็หันไปหันไปมองเขาก็ยิงเลยครับ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับผมก็เลยขับออกมาเลยน้องก็บอกโดนยิงพี่โดนยิงผมก็หมอบกันมายาวเลยผม ขัอืม ฮะ ประกบเลย อ๋อ ยิงเลยยังไม่ได้พูดอะไรเลยบกันแบบบิดมายาว
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตามตัวคนก่อเหตุนะครับก็ต้องประสานกันสองโรงพักเลยฮะสองจังหวัด
คือคลองหลวงปฐุมธานีและวังน้อยอยุธยาเพื่อจะไล่เช็คว่าคนก่อเหตุคือใคร
จุดนั้นเป็นจุดที่กลุ่มวัยรุ่นฝั่งคนเจ็บอ้างว่า
กลับรถขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะหนีไปถึงอายุทยา
ไปขอความช่วยเหลือของบ้านเพื่อนที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วงดึกนะครับ
วันนี้ก็ไปตามความคืบหน้ามาให้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญวัยรุ่นอายุ

ที่เพื่อนสองคนซ้อนท้ายโดนยิงและโดนปลาระเบิดใส่

จากการพูดคุยครับได้ข้อมูลบอกว่า
เมื่อคืนนี้ฮะขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามมา
ไม่รู้จริงว่ากลุ่มไหนหรือว่าใครเป็นคนยิง
รู้ตัวอีกทีก็คือถูกตามไล่ยิงไล่บี้ครับ
จนมาถึงจุดยูเทิร์นใต้สะพานคลองสอง
เพื่อนที่ซ้อนมาข้างหลังเขาบอกว่าเฮ้ยถูกยิงอะ
แล้วตัวเองได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด
หันไปพยายามมองแต่ไม่เห็นครับ
รู้ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสามคน

แล้วใส่กางเกงขาสั้นครับ
รถอะไรรถอะไร พีเครับ สี สี ดำคาดแดง ดูป้ายทะเบียนไหม ผมไม่เห็นเขาอยู่ข้างหลัง แล้วมัน
ใส่หมวกกันน็อกกันไหมใส่ทุกคนทุกคนเลย
ใช่ป่ะสวมเสื้ออะไรยังไง

แต่เขาไม่เป็นไรนะครับให้ข้อมูลแบบนี้
คุยอีกหนึ่งคนก็แล้วกันครับเป็นวัยรุ่นอายุสิบหกครับ
เพื่อนคนเจ็บบอกว่าพวกเขาไปเตะบอลกันมา
ก็อย่างที่บอกเลยฮะพอเตะเสร็จแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
เห็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาทั้งหมดห้าคัน รวมแล้ว สิบเอ็ด คนนะครับ
แต่มีสองคันแวะเข้าปั๊มไปเติมน้ำมัน
ตัวเขาเองกับพวกเนี่ยเหลือสามคันก็เลยขี่ออกมาก่อนครับ
เดี๋ยวเพื่อนออกมาจากปั๊มก็คงจะขี่ไล่ตามมา
กะว่าไปรอที่บ้านเพื่อนฝั่งซอยเอราวัน สามสิบเจ็ด
เอ๊ะรอสักพักหนึ่งเพื่อนยังมาไม่ถึงฮะ ค่ะ
และสักพักมีเพื่อนทักเฟซมาส่งข้อความมาบอกว่าเฮ้ยโดนยิงว่ะ

ตำรวจก็จะไปไล่เช็คภาพเพิ่มเติมนะฮะจาก